เมื่อวานนี้หลายคนดวงเฮงกับเลข

นะเออแปดแปดนี่แหละค่ะ

พี่สองนี่ตะลึงมากเลยอะ พี่สอง

หนาเป็นปึกเออนับไปนับมาคุณขาสามสิบห้าใบ
พร้อมกับแคปชั่นบอกด้วยว่างวดที่แล้วสามสิบห้า
งวดนี้ก็โดนมาอีกสามสิบห้าใบ เออ เจ็ดสิบใบ
เฮงต่อเนื่องพี่แจ๊คนะสองงวดเข้าไปแล้วนะ

ส่วนขาประจำอย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยไม่พลาดค่ะ
งวดนี้นะคะถูกอีกแล้วค่ะ
คราวนี้มาโดนเลขหน้าสามตัวโดนเข้าจังเจ็ดใบ
เจ้าตัวก็โพสต์เองสมศักดิ์ศรีเจ้าพ่อใบหวยกันเลยค่ะ
ตบท้ายกันที่คนนี้เขาบอกว่าเรื่องร้ายผ่านไปเรื่องดีจะก้าวเข้ามา
พี่พศอานนท์ค่ะฟาดเคราะห์กันไปกับอิทธิฤทธิ์น้ำมันกัญชา
ทาใต้ลิ้นเนาะ เกือบไปหวันเนาะ เกือบตาย
ก็มาซื้อเลขท้ายแปดแปดเขาพูดเอาไว้ในหนังด้วยนะ
หลวงตามหาเห็งเนี่ยเป็นบทละครในหนังพูดไปนะฮะ
ก็เกี่ยวกับใบ้หวยก็ถูกกันไปหลายบาทอยู่นะคะ
เดี๋ยวไปฟังคนดวงดีเขาเมาส์กันหน่อยค่ะ

อย่าให้รู้นะว่าซื้อที่อื่นไม่ใช่ลอตเตอรี่พี่โพส อืม
พี่ถูกนิดหน่อยแต่แบบบอกไม่ได้ว่าถูกยังไง
อย่างในเรื่องนี้หลวงตาพูดฉากแรกเลย
แล้วก็ข้างล่างแปดแปดข้างบนออกหกห้า
ในหนังพี่ก็หกห้าด้วยตอนจบ

ใช่ค่ะอยากดวงเฮงแบบนี้ติดตามเพจไทยรัฐนะ
เพราะว่าเรามีคุณหมอไก่พอพาทินีก็เช็คดวงเช็คอะไรกันได้
แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ